ต้องบอกว่าเรียกกันว่าให้กันทั้งครอบครัว

อยากฟังนิทานสนุกๆกันไหม

ฟรีเหรอ ของฟรีมีด้วยเหรอ

ก็บ้านนิทานแม่มุกิไง

เป็นนักเขียนนิทานวาดภาพกรอบหนังสือนะคะ
ใช้นามปากกาว่าแม่มุกิค่ะ

มาเป็นต้นทุนในการเดินทางทำกิจกรรมจิตอาสา

เวลาว่างนะคะก็จะมาสอนให้เด็กๆทำหนังสือนิทาน
เล่านิทานแล้วก็มีนิทานหุ่นนะคะ
ตามโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น

เลยค่ะ

เวลาได้ของสวยของเล่นใหม่มา

แล้วก็จะแบ่งบทให้กับลูกมาช่วยเล่น

รออาหารย่อยก่อน เดี๋ยวก็ท้องอืดตายหรอก

ฟันจะได้ไม่ผุเข้าใจไหม พาลูกๆมา
ทำงานจิตอาสาที่เป็นรูปแบบของบ้านนิทานแม่มุกิ

บอกลูกว่าการทำจิตอาสาคือคือความสุข
ความสุขอย่างหนึ่งที่ได้แบ่งปันค่ะ

แล้วก็ทำนิทานสักเรื่องมาให้เด็กฟัง

ว่าจริงแล้วเราเราไม่ใช่ผู้ให้เพียงฝ่ายเดียวนะ